อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับถ้าช่วงนี้อยากจะมีอะไรไปไว้เสี่ยงโชค
เสี่ยงดวงแล้วก็ให้มารอขึ้นรถบัสกับพวกเราไม่ต้องไปเองนะครับ

ชมรมคนนิยมตัวเลขรถบัตรไปจอดรอหน้าบ้านแล้ว
ขึ้นเลยแล้วกันไปดูเห็ดมือผีกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วมันเหม็นด้วยนะไอ้เห็ดเนี้ยเนี่ยฮะไอ้ขาวอยู่เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
บางคนก็เรียกเห็ดปลาหมึกหรือว่าเห็ดหมึกเหม็นนะครับ
บางบ้านก็เรียกเห็ดมือผีนะครับมันเป็นเห็ดหายากครับคุณผู้ชมฮะ
คือมันโผล่ขึ้นมาบนดินอยู่ใต้สารพระภูมิในบ้านของพี่สำรวย
ก่อสูงเนินอายุห้าสิบสี่ปีที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
เจ้าของบ้านเล่าแบบนี้บอกว่าเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วนะ
ลดน้ำต้นไม้แล้วก็มันเหม็นอะไรนะหนูตายหรือเปล่าหรืออะไรนะ
ก็เลยเดินหาดูปรากฏว่าเอ้ามันมาเหม็นรุนแรงอยู่ที่เจ้าเห็ดนี้
เธอบอกเธอไม่เคยเห็นมาก่อนครับก็เลยให้หลานเนี่ยไปค้นหาข้อมูล
ก็จนทราบว่ามันเป็นเห็ดมือผี
ซึ่งหายากติดอันดับสองของโลกทีเดียวนะครับ

จึงลองเสี่ยงดวงดูครับเมื่องวดที่ผ่านมาปรากฏว่า

แล้วก็ครั้งนี้พบว่ามีเห็ดมือผีงอกขึ้นมาอีกนะ
ความสูงสิบเซนติเมตรและกว้างห้าเซนติเมตรครับ

ค่ะเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ครับ

คือตุ๊กแกเป็นของแขยงของใครหลายคนนะ
พอได้ยินเสียงตุ๊กแกใช่ไหมคะ เสียงมาดิเสียงมาดิ
คุณเป็นญาติกับตุ๊กแกวะเนี่ย อุ้ยตายแล้วเปรียบเทียบจะนะ คุณผู้ชมนี่ตุ๊กแกเนี่ยเป็นตุ๊กแกสองหางนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าอย่าไปไล่มัน
ให้มันอยู่เพราะเขาเนี่ยบอกว่า

เขามีแต่โชคลาภเข้ามานะคะ
คุณนพวัลสืบราชค่ะเป็นเจ้าของบ้านบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่งหมู่เจ็ด
พื้นที่บ้านมะเกาะแก้วตำบลตะโนด
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
เล่าบอกว่าตุ๊กแก่ตัวนี้มีความยาวราวหนึ่งฟุตครึ่ง

อยู่ด้วยกันมานานสามปีแล้วนะคะ
แล้วที่แปลกใจคือมันเชื่องมากไม่ตื่นกลัวคน
แม้จะใช้ไม้เขียแล้วก็ตามนะคะ
แล้วตั้งแต่ที่บ้านมีตุ๊กแก่ตัวนี้เข้ามา
หน้าที่การงานก็ดีขึ้นเงินทองก็ไม่เคยขัดสน
ก็เลยเชื่อว่าเป็นตุ๊กแก่ที่นำโชคลาภมาให้นะคะ

แหนกันมาดูนี่แหละค่ะแล้วก็ตีเป็นตัวเลขต่าง
เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไป

ตุ๊กแก่มันคืออะไรอะ

ถ้าคิดถึงความศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่ไป
คำชโนธบ้านดุงอุดรนะก็ผิดหวังแล้วครับ

ก็ปิดมาตั้งแต่วันที่แปดเมษายนนะครับ

แต่นักท่องเที่ยวคนที่เขาไม่รู้ข่าว

แต่มีคนตาดีแอบไปเห็นขันน้ำมนต์สิครับ
ที่พ่อจ้ำทำเอาไว้ก่อนจะปิดเกาะขันน้ำมนต
ซึ่งอยู่ที่ศาลนี่นี่พ่อปู่แม่ย่า

ซึ่งคนตาดีเขาก็เห็นเป็นเลขสามตัวเลยไหน
เออมันก็อย่างที่เขาเห็นจริงแหละคุณผู้ชมก็ลองเพ่งกันดู
แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณและจินตนาการนะครับ

บรรยากาศในวัดปางมะกงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ

มีชาวบ้านชวนกันไปไหว้
ขอโชคขอลาบครับจากรูปหล่อไอ้ไข่โคตรเศรษฐี
ได้ดังใจหวังกันตลอดทั้งวันแบบนี้เลยนะฮะ
นายสุคำคำเปียงท่านอายุสามสิบปี

ก็เอาเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนไอ้ไข่

หลังจากเขาดวงดีรับโชคถูกลอตเตอรี่

งวดที่ผ่านมารับทรัพย์ไปเขาบอกเบานะ

ส่วนงวดนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาเลขปลายประทัดเนี่ยที่ได้วันนี้นะฮะ

เลขปลายประทัดวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้ดู
แต่พี่เขาซื้อเยอะแล้วนะ ดูเพ่งดูเอา

คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ